เราจะให้ผู้ต้องหานะครับ

กับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชน

นะครับ หลังจากที่ได้พูดแล้ว
จะเป็นการตอบคำถามโดยทีมงาน

สิ่งที่ ผู้สื่อข่าว
มีคำถามในช่วงเก้าวันสิบวัน

ทีมงานติดต่อครับสักครู่ครับ ไลฟ์อยู่ครับ โอนอินแล้วตัวนี้ ตัวนี้โอนอินแล้วอะไม่ต้องเอามา
แถลงแล้ว ให้ผู้ต้องหาพูดก่อน ครับทางปลายทางที่ได้ยินนะครับทางเอ่อ
กอล์ฟครับกอล์ฟพูดได้เลยครับอยากจะพูดอะไรกับกับสื่อมวลชนครับ

ได้ยินแล้วท่านแต่ไม่ไม่ค่อยชัดนะครับ เอ่อเดี๋ยว

ก็อยากอยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลยนะครับ พูดได้เลยครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนกับทางทางท่านผบตรท่านท่านรองผบทุกท่านครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนเฝ้าฟังอยู่นะครับ

สื่อมวลชนจะถามอะไรไหมครับเชิญถามนะ

ไม่ไม่ไม่ได้ยินนักข่าวถามนะคะ
ให้นักข่าว
มูลเหตุจูงใจในการทำครั้งนี้ใช่ไหม ผู้สื่อข่าวถามว่ามูลเหตุจูงใจในการลงมือ ทำครั้งนี้เพื่ออะไร
เอ่อหนึ่งนะครับเอ่อเกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ เป็นปัญหาหนี้สิน เกิดจากปัญหาส่วน
ปัญหาอะไรที่ที่ทำให้คุณก๊อฟถึงตัดสินใจก่อเหตุ
เอ่อหนึ่งจากปัญหาส่วนตัว แล้วก็ปัญหนึ่งว่า
เกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ แล้วก็ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน

ขอ ขอเสียงอีกครั้งได้ไหมครับพอดีมันไม่ได้ยินไม่ชัดครับ ค่ะคือ
ก็บอกว่ามีปัญหาส่วนตัวเรื่องหนี้สินถ้าต้องการที่จะไปชิงทรัพย์เอาทอง
แต่ว่าทำไมต้องมีการยิงผู้อื่นด้วยอะคะ
ต้องครับ ตัวแทนหนึ่งคนมานี่เลยถามเขาเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวมาถาม
อยู่ในมือผมแล้ว ครับถ้าเสียงตรงนี้จะชัดครับท่าน อ่า ค่ะ คุณก๊อฟได้ยินนะคะ ค่ะ เอ่อในเมื่อเมื่อกี้บอกว่ามีเหตุผลส่วนตัวเรื่องหนี้สินแหละว่าทำไมถึงต้องมีการยิงผู้อื่นด้วยอะคะ ครับ
การ การยิงผู้อื่นคือ ต้องการยิงเพื่อ ต้องการยิงเพื่อเปิด เปิดทางหรือว่าให้
วางไม่วางคือคือต้องการแค่จะเอาไปเอาทองหรือว่าคือเปิด

ล่วงหน้าไหมคะ เอ่อ มี

เอ่อ
จากครั้งนี้
อ่าไม่มี
ครับ
ค่ะ ได้ยินไหม

ยิง ออกไปอีกสองนัดครับ คือเหมือนแบบมันมันมันกระตุกมันผมผมมือเข้าไปพันเอ่อไกปืนนะครับ
โอ้โคตรมั่วเลย แล้วทำไมเห็นเด็กไหมคะ เห็นเด็กแล้วถึงทำไมยิงเด็กนะคะ เอ่อเด็กเด็กนี่
ผมไม่เห็นนะครับ คือผมยิงรปภเพื่อเปิดทางและ
ก็ผมคาดว่าลูกกระสุนน่าจะ แฉลบไปโดนเด็กครับ

รู้สึกผิดเลยเหรอ รู้สึกสำนึกครับสำนึกและผิดครับตั้ง
พอดูข่าวแล้ว ลูกกระสุนนะที่ว่าไปโดนเด็กนะครับ สำนึกแล้ว รู้สึกสำนึกและก็เสียใจกับการกระทำครับ ได้ยินไหม แล้วทำไมถึงยังไปไปนั่ง ใช้ชีวิตได้ครับ ได้ยินครับท่าน รู้เอ่อรู้สึกสำนึก รู้สึกสำนึกแล้วก็เสียใจกับการกระทำครับ คือเขารู้สึกแต่ว่าทำไมเขาถึงยังไปใช้ชีวิตได้แบบสบายๆชิวๆอยู่อะ
หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วทำไมถึงกลับไปใช้ชีวิตแบบ สุขสบาย ตามที่เป็นข่าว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
แต่ว่าในใจทุกครั้งที่เห็นข่าวก็ เสียใจ
ถามว่าทำไมถึงต้องยิงเปิด
แล้วทำไมถึงต้องไปยิงยิงคนด้วย ทำไมไปยิงขู่ แค่ยิงขู่ก็พอแล้ว
ถ้ายิงเปิดทางที่ที่ก๊อฟพูดเมื่อสักครู่ใช่ไหม ใช่ครับ เอ่อตรง เอ่อผม
ยิงไปที่ตู้กระจกทองสองนัดแต่ผมไม่ไม่คิดว่า
ลูกกระสุนเนี่ยจะ ไปโดนผู้หญิงพนักงานครับ แล้วก็พอ
เจอผู้ชายกับผู้หญิง พอเหมือนกับว่า กระทำไปแล้วมัน
มันมัน เหมือนกับว่ามันอารมณ์มัน มันมันหลุดไปแล้วครับ ก็ต้องกล่าวความเสียใจและขอโทษด้วยครับ

อยากพูดอะไรถึงผู้สูญเสียในที่เกิดเหตุบ้าง ที่ตายเสียชีวิตสามศพแล้วก็บาดเจ็บอีกสี่สี่สี่ราย
ก๊อฟได้ยินที่ผบพูดไหม ได้ยินครับได้ยินครับ
ก็อยากจะ ตัด อยากจะ
ตั้ง แล้วก็ พนักงาน
แล้วก็ทุกคนที่ผมได้
แล้วก็ปลอกเก็บเสียงนี้ซื้อหาหรือเอามาจากไหนคะ ก็
ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องใช้ท่อเก็บเสียงด้วย ในครั้งนี้แล้วท่อเก็บเสียงซื้อมาจากไหน
เอ่อท่อเก็บเสียงนี่ สั่งมาจาก เอ่อเพื่อนลูกน้องในเน็ตครับ แล้วแล้วทำไมต้องใช้อะคะผบ.
แล้วทำไมต้องใช้ที่เก็บเสียงด้วยใช้ปืนธรรมดา
ต้องการลดความต้องการลดเสียงไม่ให้มันเสียงดังครับท่าน มันมันย้อนแย้งกับที่บอก
ต้องการให้ทุกคนสนุกครับ
ผู้สื่อข่าวถามถามว่ามันขัดแย้งกับการยิงเปิดทาง

ใจเย็น
เพราะว่าการกระทำทั้งหมดนี่ผม ทำแต่เพียงผู้เดียวไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ ไม่ได้คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น
กะว่าหลังวันที่ยี่สิบสี่ผมจะมอบตัวครับ
ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ครับผมถึงจะมอบตัวครับ ทำไมถึงต้องเป็นวันที่ยี่สิบสี่ เอ่อ
ผมมีภารกิจที่โรงเรียนอีกชิ้นหนึ่งที่ผมจะต้องจะต้องทำให้นักเรียน
ผมขออนุญาตท่าน ผู้บัญชาการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ

ครับท่าน อยากทราบว่าตอนที่ก่อเหตุยิงปืนครั้งแรกครับตัวไอ้พนักงานธนาคารเป็นเพราะว่าไอ้ ปืนมันลั่นหรือว่าจงใจที่จะยิงครับ ก็
ตอนที่เข้าไปเนี่ยการยิงปืนนัดแรกมันต้องตั้งใจยิงหรือปืนลั่น
เออนัดแรกตั้งใจยิงครับท่าน

ก็ต้องการที่จะ ยิงเพื่อเปิดทางครับ
เพื่อไม่ให้ใครต้องการเข้ามาใกล้เรา แต่
ลูกกระสุน ได้พลาดไปโดน ไอ้ตั้ง
ไม่ได้ยิน โอ้
ต้องการช่วยยิงเปิดทางให้ครับ
แต่ว่าลูกกระสุนพอโดนรปภแล้ว น่าจะพลาดไปโดนน้องไตตัน โคตรมั่ว
สาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยอยากจะตายดังๆแล้วก่อเหตุด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ได้เป็นไปตามข่าว ที่ได้อ้างขึ้นมาครับ ปัญหาเกิด
กับส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเงิน
ครับท่านครับผมขออนุญาตตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับ ได้ได้

นะครับ

ก็ตัดสายไปแล้วนะครับก็